คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวเน็ตเขาร้อนฉ่าขึ้นมาเลยนะคะ
กรณีพระเนี่ยไปโชว์ซิกแพค โชว์กล้ามปูค่ะ ค่ะ
คือชาวเน็ตเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมเนี่ยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
สั่งให้สำนักพุทธทุกจังหวัดไล่ล่าไปดูซิว่า

ถ้าเกิดว่าพระจริงเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามอะไร

ถึงแม้ว่าจะเป็นความผิดที่มันไม่ร้ายแรงมาก
โทษมันไม่ร้ายแรงมันเป็นความผิดตามโลกวัชชะ
เป็นการผิดวินัยสงฆ์แต่ถ้าถามว่า
มันเหมาะสมหรือเปล่าคือมันก็ไม่เหมาะสมไงคะ
ล่าสุดนะคะนายนรงทรงอารมณ์รองผู้ผอสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ได้สั่งการให้สำนักเลขาธิการมหาเทวรัฐสมาคม
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดทุกจังหวัด
ดำเนินการตรวจสอบกรณีที่เกิดขึ้น
และไปดูนะคะว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าเป็นพระจริงเนี่ยอยู่แห่งหนตำบลใด
ชื่อเสียงเรียงนามอะไรนะคะ

อีกมุมหนึ่งก็ทำหนังสือประสานไปที่กระทรวงดิจิทัล

ให้ช่วยงดนำภาพดังกล่าวแพร่ต่อไป
เพื่อไม่ให้กระทบต่อความศรัทธาชาวพุทธ
ที่เขามีต่อพระพุทธศาสนา
รองผอสำนักพุทธบอกว่า
กรณีนี้ถือว่าเป็นโทษที่ไม่ร้ายแรงในทางพระธรรมวินัย
เรียกว่าโลกวัชชะเป็นการกระทำที่สังคมติเตียน
ทำให้เกิดความเสียหายต่อพระพุทธศาสนา

เจ้าคณะปกครองที่ดูแลในพื้นที่
ต้องลงโทษตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ
แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่า
ถ้าหากพบพระสงฆ์หรือคนแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์

คุณผู้ชมค่ะช่วยกันนะคะเราเมืองพุทธนะคะ
แจ้งไปได้ที่กลุ่มคุ้มครองพระพุทธศาสนา
สำนักเลขาธิการมหาเทราสมาคมนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์เราแจ้งกันชัดนะคะ
ฟังปากรสรินนะคะ ค่ะ
หรือติดต่อไปได้ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาทุกจังหวัด
มีทุกจังหวัดแจ้งไปได้ลงไปที่ศาลากลางก็ได้นะคะ